สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เออดี เพื่อ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วนะ
โอเค ใช่ ไปรับวิตามินมาไงเธอ
ต้องไปแบบว่ากลับมารู้เปล่งปลั่งขึ้นเยอะ
ติดตามเด็กติดท่องติดถ้ำให้ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะติดตามอยู่ที่นั่นก็ได้ข่าวหมดตลอดเวลา
สุดท้ายก็ดีใจตามนะคะที่แบบว่าได้เจอได้พบแล้ว
ครับผมนะครับเอาก็เรียกว่าตอนนี้ก็มาคุยถึงสถานการณ์ล่าสุด
คือตัวน้องเองก็ยังอยู่ในถ้ำนะครับ
เพราะว่าด้วยสภาพร่างกายแล้วนะ
คืออยู่ในถ้ำมาเนี่ยประมาณก็เรียกว่าเก้าวันเต็มคุณผู้ชมครับ
น้องทั้งสิบสามคนนะฮะตอนนี้ทางหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
ก็ได้มีการเข้าไปถึงตัวแล้วนะฮะอย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับ
รวมถึงได้มีการนำอาหารเข้าไปนะฮะ
อาหารที่ให้น้องเนี่ยนะครับคือให้จากน้อยนะฮะต้องแบบว่าบางๆเบาๆก่อนนะฮะ
แล้วค่อยปรับสภาพน้องไปนะครับรวม
รวมถึงก็คือจะเป็นเรื่องราวของการที่จะช่วยออกมานะครับ
อันนี้คือภาพที่ทางหมอภาคนะฮะเขาได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับ
เนี่ยนะฮะ แล้วก็ มามอนิเตอร์ดับไปเฉยๆครับ อ่าฮะ ขึ้นล่ะ
โอเคนะครับก็อีกมุมหนึ่งนะครับก็นี่นี่นะฮะ
ก็คือได้มีการ ใช่เนี่ยนะครับ คือนี้เป็นเป็นทางคุณหมอภาคนะฮะ กันว่ากัน

ก็จะต้องซิลไปเรียบร้อยห่อไปอย่างดีใช่ไหมไม่ให้น้ำเข้า
แล้วพวกหมอพวกนี้ก็คือต้องดำน้ำเข้าไปเหมือนกันใช่ไหม ใช่ครับ

แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเด็กทั้งหมดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดำน้ำออกมาได้ด้วยใช่ไหม
คืออย่างนี้คือณตอนนี้เนี่ยนะฮะช่องทางในการออกมาเนี่ยจะมีสองช่องทางนะครับ
ก็คือหนึ่งเนี่ยออกมาทางหน้าปากถ้ำถูกไหมฮะคือทางเดิม
แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าน้ำเนี่ยก็ยังท่วมอยู่ตลอดนะครับ
ก็คือต้องมีการดูดน้ำเพิ่มสูบน้ำเพิ่มออกมานะครับ
ปรากฏว่าพอสูบน้ำเพิ่มมา เขาก็มีปัญหา อีกว่า ฝนเนี่ยภัยธรรมชาติ มันไม่ถูกแล้วครับ ทรัพยากร จำกัด

ก็คือเป็นหน้ากากดำน้ำนะ
ซึ่งน้องก็ผอมเกินหน้าเล็กเกินที่จะใส่อีก
นะครับก็คือต้องใช้เวลารวมถึงไม่มีอะไรที่จะยากเกินไปที่จะออกมานะครับ
แต่ว่าตอนนี้เองท่านผู้ว่าก็ได้มีการบอกนะครับว่า
ต้องรอรอให้น้องๆเองเนี่ยแข็งแรงกว่านี้ซะหน่อย นะฮะ
แข็งแรงกว่านี้ซะหน่อยแล้วก็จะมีการฝึกกันนะครับ
ตอนนี้ได้มีการลำเลียงอาหารเข้าไปให้เรียบร้อยแล้ว นะครับอ่าฮะ
อีกช่องทางหนึ่งที่เชื่อว่าตอนแรกนะฮะตอนแรกคิดว่าจะพาน้องออกมาเนี่ยคือเป็นทางปล่องด้านบน

ซึ่งตอนนี้เนี่ยพอมาดูอีกทีนึงแล้วเนี่ยทางเป็นไปได้น่าจะเป็นไปได้ยากกว่า
เพราะว่าปล่องเนี่ยไม่ได้มีการโรยตัวลงมาตรงตรงนึกออกไหมฮะคือมันลงมาเสร็จปุ๊บ
นั้นมันมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
ถามคำน้องขับถ่ายกันยังไงอะตอนนี้ เขามี

เชื่อว่าน่าจะมี เขามีเลยเขามีที่ของเขา
สิ่งหนึ่งเขาถามว่าสิบวันเด็กอยู่กันได้ยังไงพี่
คือโค้ชโค้ชนี่คือเสียสละสุดโค้ชนี่เพิ่งอายุ
สิบห้าปีโค้ชเอกเนี่ยเขาให้เด็กนั่งสมาธิ

บางคนก็ถามว่าทำไมโค้ชเอกเนี่ยไปเอาวิธีการนั่งสมาธิมาจากไหน
โค้ชเอกเนี่ยบวชเป็นพระ วันนี้ไทยรัฐเขาบอกเลยฮะไทยรัฐเขาบอกว่า
เป็นโค้ชที่เสียสละให้น้องอย่างมากเลย
คืออย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ยอมเสียสละอาหารที่ตอนที่เข้าไปตอนที่เราสัมภาษณ์กัน
ว่าซื้อของเข้าไปเนี่ยหนึ่งพันบาทร้านค้าบอกว่ากลุ่มเด็กกลุ่มนี้ซื้อของเข้าไปเจ็ดร้อยบาท
ปรากฏว่าโค้ชเอกเนี่ยก็ให้เด็กกินหมดเลยเพราะว่าเสียสละ

เขาอยู่ของเขาได้นะฮะแล้วก็มีการแชร์ประวัติอีกว่าโค้ชเอกคือใคร
ปรากฏโค้ชเอกเนี่ยพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้วตั้งแต่เด็ก
ตัวเองใช้ชีวิตอยู่กับตากับยายอายุสิบขวบก็ไปบวชเป็นเนรนะฮะ
ในที่สุดบวชเป็นพระจนอายุถึงยี่สิบนะฮะแล้วก็ศึกออกมา
เป็นพระอยู่ประมาณแปดพันศาพี่ม้า
แล้วก็หลังจากนั้นเขาบอกว่าเมื่อติดถ้ำปุ๊บเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่โค้ชเอกเลือกคือบอกให้เด็กเนี่ยมีสติมากเลย
ให้นั่งสมาธิ เด็กถึงไม่รู้ว่า
คำถามแรกที่เด็กมันถามหน่วยซิลหน่วยหน่วยนักประดาน้ำอังกฤษ
ว่ากี่วันแล้ววันนี้วันอะไรเพราะเขาไม่รู้ว่าวันนี้วันอะไร

มันมืดไปเสร็จเขาบอกว่าเพื่อหนึ่งจะให้เด็กนั่งสมาธิ
เพื่อไม่ให้เกิดเจอภาพหลอนไม่รู้ว่าบางทีเด็กอยู่ตรงนั้นอาจจะหิว
หรือจะแบบว่าด้วยบรรยากาศที่มันวางเวงที่มืดเนี่ย
ทำให้เด็กเกิดภาพหลอนได้หรือเปล่า

คือตอนแรกหลายคนก็กังวลว่าน้องจะไปทานไปดื่มน้ำ

เพราะว่ากังวลว่าจะเป็นพวกมูลสัตว์หรือมูลข้างคาวอยู่ในน้ำ
ก็จะมีความอันตรายเกิดขึ้นกับตัวน้องได้
คือปรากฏว่าทางโค้ชเองเนี่ยเขาก็ไม่ให้เด็กกินน้ำที่ที่ที่ที่พื้นถ้ำนะฮะ
เขาให้กินจาก ถ้ำที่หยด ที่หยดลงมา
ใช่แล้วก็ให้พยายามทำร่างกายอยู่นิ่งมากที่สุด
ให้นอนเฉยนะฮะเพื่อที่จะแบบ save save โหมดของร่างกาย เออไม่ให้ใช้
ให้ใช้พลังงานมากนะฮะเพื่อที่แบบว่าดูแลร่างกายตัวเอง
นะครับจนกระทั่งมีคนเข้าไปช่วยเหลือได้เนี่ยแหละ
ส่วนอีกคนนึงที่สมมุติจากคลิปวันแรกที่บอกตอบโต้กับฝรั่งเห็นไหมฮะ
เด็กคนนั้นเป็นเด็กเก่งมากผลการเรียนอยู่ที่ สามจุด
เป็นเด็กที่สามารถพูดได้สี่ภาษา
แต่เขาเป็นเด็กในโครงการคริสตจักรอะไร
ที่แบบว่าเป็นของศาสนาคริสต์เป็นเหมือนครูสอนศาสนา
คือโค้ชโค้ชจะผอมกว่าคน ผอมโซเลย โค้ชผอมเลย สิบ อะโค้ช
วันนี้นะไม่ได้กินอะไรขนาดนี้มันต้องผอมอยู่แล้วล่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะลดน้ำหนักไดเอท ให้ไปเข้าถ้ำเหรอ จะให้ฉันไปเข้าป่าหรือเข้าถ้ำ อย่างแกต้องถ้ำกระบอกอะ นะอย่างแกถ้ำกระบอกนะ ครับผมนะฮะ
ก็ก็เป็นไปเรียกว่าตามขั้นตอนนะฮะคือหลายๆคนหลายๆฝ่ายทุกๆภาคส่วนเนี่ยก็พยายามที่จะพาน้องออกมานะ
นั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเวลาเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็คือไปโอ้โห
แก้มตอบเลยก็คือเข้าไปตาม ดำไปตามเชือกที่ คนอังกฤษเป็นคนนำพาทางไปใช่ไหม
ใช่ ซึ่งคนอังกฤษที่เขาบอกว่าวันนี้มีการแชร์กันอีกอย่างหนึ่ง

ที่จริงแล้วนักดำน้ำอังกฤษก็ไม่รู้ว่าเด็กอยู่ตรงนี้นะฮะ
ไม่รู้สิใครจะไปรู้ ไม่รู้ว่าปฏิหารหรืออะไรหรือเปล่า

เขาบอกเชือกไปหยุดตรงที่เด็กยืนอยู่พอดีเลยแล้วก็แบบว่าเงย
น้องเองเนี่ยก็รอกันอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็เวลานี้เนี่ยนะฮะ
ทางภาคงานในหลายส่วน

เห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะที่ได้ยินมาคือเหมือนกับโทรศัพท์หล่นน้ำ
ก็เลยยังต้องเริ่มใหม่ ต้องยังติดต่อกันไม่ได้ระหว่างทางผู้ปกครองของเด็กกับตัวเด็กๆเอง
ตอนนี้เนี่ยมันมีขบวนการยังไงที่จะนำออกมาได้มีกี่ขบวนการหนึ่งคือรอให้น้ำลด

ไม่ได้ฝึกแบบถึงขั้นที่โอ้ต้องดำนะคือใช้
คือตอนนี้ต้องให้เด็กแข็งแรงก่อนอันดับหนึ่งเลย

ตอนนี้ในช่วงนี้เองเขาก็จะมีการสอนแล้วว่า

หายใจยังไงอะไรยังไงนะครับเพื่อที่จะ
ลงไปเพราะว่าตอนที่ลงน้ำไปเนี่ยนะฮะ
คือกว่าผู้ใหญ่จะเข้าไปได้นี่ก็ลำบาก
ใช่สิ เพราะว่าข้างในถ้ำเนี่ยมันจะเป็นเป็นคอคอด

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยระยะทางก็ไม่ได้ใกล้
เห็นบอกว่าตั้งสามกิโลเนี่ยใช่ป่ะ

พอตอนที่เข้าไปพอเห็นว่าน้ำมันท่วม

พอมันท่วมเขาก็หนีหนีไปเรื่อยอย่างนี้
ไปในที่ที่แบบว่าไม่มีน้ำท่วมถูกไหม

ก็เป็นที่ที่ไม่ท่วมไงจบ คือวันนี้ยังไม่
บางคนก็บอกไม่รู้ว่าบางทีอาจจะเด็กอาจจะไปสแตนบายอยู่งั้น

เอาจริงตอนแรกเขาบอกว่าอยู่ที่พัทยาบีช

กับการวิเคราะห์ครั้งแรกบอกอยู่ที่พัทยาบี
นะช่างตั้งชื่อ ก็คือคนที่ไปสำรวจ
ไม่คนที่ไปสำรวจเขาเรียกว่าพัทยาบีช
เพราะว่าตรงนั้นมีหาดทรายสีขาวอะไรอย่างนี้
มีหาดอยู่ข้างใน ใช่เขาเลยเรียกว่าเป็นพัทยา มีหินย้อยด้วยนะ
บีช ช่วงหน้าแรงดิคนก็ไปเล่นน้ำกัน ก็คนจะไปเล่นน้ำตรงนั้น
เขามั่นใจทุกคนเราได้ยินข่าวมาสิบวันอยู่พัทยาบีชพัทยาจุด
ของหน่วยซิลก็จะไปถึงพัทยาบีชให้ได้สิบวันยังถึงพัทยาบีชไม่ได้เลยอะ คิดดูเอาเอง อืม นี่ยังไม่ถึงแต่ว่านี่เขาอยู่ก่อนใช่ไหม ไม่ไม่
ขนาดนี้นะ แต่แน่นอนต้องยอมรับอีกอย่างหนึงว่าเกษตรกรทั้งหลายโอ้โหเมื่อวันนี้ได้ดูข่าวจาก ก็ต้องยอมใช่ไหมที่จะให้น้ำท่วม
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าสี่สิบห้าสิบไร่ที่เขาปลูกมาตอนนี้มันใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ย

คือวันนี้ผมเองได้มีการพูดคุยกับทางท่านผู้ว่าที่เชียงรายนะฮะ
ท่านก็ยืนยันว่า ทางทางการเองไม่ได้มีการผันน้ำเข้าไปสู่ที่นานะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวคนจะไปเข้าใจผิด
คือเขาผันน้ำออกไปตามร่องน้ำ
แล้วพอน้ำมันเยอะเนี่ยมันอาจจะเอ่อขึ้นไปโดนที่นาบ้าง
ซึ่งทางชาวบ้านเนี่ยหรือชาวนาเองเขายินยอมแล้วก็ยินดี
เพราะเขาต้องการที่ให้ช่วยคนออกมานะฮะ
แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวทางการเขาจะเข้าไปดูแลเองตรงส่วนนั้นนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มันโอ้โหมันมันมีทั้งข่าวลือข่าวปลอมข่าวจริงนะฮะ วุ่นวายกัน ไปหมด เออ เยอะแยะมากเลยอะเยอะแยะมากมาก มาก ฮะ
ถึงมากที่สุด ใช่นะฮะก็เรียกว่าต้องรอดูกันต่อไปนะครับ คุณคิดดูเองแล้วกันว่าคนติดตามข่าว

ละครอีกใช่ละครให้ทำเรื่องอะไรออกมาตอนนี้ไว้ก่อน
เอางี้ดิฉันอยู่ต่างประเทศทุกคนก็ตามหมด
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะโด่งดังไปถึงที่ญี่ปุ่นนะฮะ
เขาถึงได้มีการทำเป็นเหมือนกับโมเดลถ้ำนะฮะ
สร้างขึ้นมาเลยว่าเป็นโมเดลแบบนี้นะ

ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรเอาจริงเอาจังมาก

ไม่ใช่คืออะไรรู้ป่ะพี่หนุ่มจำไกด์คนที่ ไปตอนครั้งแรกที่เราไปญี่ปุ่นกันใช่ไหม

สรุปแล้วคนนั้นเขาเป็นคนไปประสานทำเรื่องถ้ำนี้
แต่ยาวไปมันจะเกือบสิบนาทีดูเร็วๆนะฮะเนี่ยนี่ก็จะ
เขาทำสกรูปสิบนาทีเลยนะฮะเนี่ย

ถึงตั้งแต่วันแรกเขาบอกว่า
ก็เรียกว่ามีการนำเสนอไปเรียกว่าเกือบจะทั่วโลกนะฮะเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
แต่ส่วนหนึ่งนะฮะที่ได้มีการพูดคุยกันนะครับ
ก็คือเป็นเรื่องราวของการถอดบทเรียน
เพื่อที่จะนำมาใช้อย่างน้อยวิกฤตในครั้งนี้

นะครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าเรียนรู้ได้ว่า
การที่บางครั้งชีวิตเราจะไปเกิดอะไรขึ้นในอนาคต

เราได้มีการเรียนรู้นะครับว่าถ้าเกิดเราไปหลงป่าหลงถ้ำเนี่ย

ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเราเอาจุดดีเนี่ยมามองนะครับ
แต่ในณวันนี้มันก็มีการย้อนแย้งกันเหมือนกันว่า
แล้วน้องเข้าไปเนี่ยทำไมถึงต้องเข้าไปในที่นี่ด้วย

เขาก็ไปเที่ยวตามถ้ำตามอะไรที่เขาอยู่
เหมือนกับที่คนในกรุงเทพไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า

ป้ายติดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาติดเดือนกรกฎา
ห้ามเข้าแต่ตัวน้องเนี่ยเข้าไปก่อน
เพราะว่าปีนี้ฝนมาเยอะตั้งแต่ต้นปี

เวลาเครื่องบินตกตายทั้งลำ
เรารู้ไหมว่าเราจะตก

ใครอยากจะเครื่องบินตกหมู่ขนาดนั้น

ก็ยังคงติดตามได้อยู่วันนี้สี่ทุ่มครึ่ง

คนดูมากกว่าห้าล้านกว่าคนนะ

นายวีรไทยสันติประพบผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
แถลงว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะออกใช้ธนบัตรแบบใหม่
นะฮะแบบสิบเจ็ดชนิดราคาห้าร้อยบาทและ หนึ่งพัน บาท
ในวันเฉลิมพระชนพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับ
ตามที่ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยางวรางกูล
ให้จัดพิมพ์และออกใช้ธนบัตรแบบใหม่
เพื่อใช้ธนบัตรแบบหมุนเวียนทั่วไปนะฮะ
โดยสำหรับธนบัตรทั้งสองชนิดนี้จะนำเทคโนโลยี
ต่อต้านการปลอมแปลงแบบพิเศษมาใช้ด้วยนะฮะ
แล้วก็จะลายประดิษฐ์พิมพ์ด้วยเทคโนโลยี
หมึกพิมพ์แม่เหล็กแบบสามมิติพี่ เปลี่ยนสีได้

เปลี่ยนสลับจากสีทองเป็นสีเขียวได้
แถบสีที่ฝังในเนื้อกระดาษ
จะมีบางส่วนปรากฏให้เห็นเป็นระยะ
เมื่อเปลี่ยนมุมอาจจะเปลี่ยนสี

รายประดิษฐ์ที่เรียงกันเป็นแนวตั้ง
ใกล้กับบริเวณลายน้ำ
พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษ สีเหลือบเหลือง สวยนะ
สำหรับลักษณะต่อต้านการปลอมแปลง
อื่นของธนบัตรยังคงไว้ตามเดิม

ระบุโทษการปลอมแปลงธนบัตร
ที่ด้านหลังธนบัตรให้สอดคล้องกับ
พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวล
โดยด้านหลังของธนบัตรชนิดราคา
จะมีข้อความว่าการปลอมหรือแปลงธนบัตรเป็นความผิด
ต้องระวังโทษตามประมวลกฎหมายอาญา
เพื่อให้สามารถรับรองการแก้ไขกฎหมายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ประชาชนครับสามารถเบิกถอนธนบัตรนะครับชนิด ห้าร้อย หนึ่งพัน บาทแบบใหม่
ตามช่องทางปกติทางธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง
ทำยังไงยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมแต่หลังวันที่ยี่สิบแปดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปเราจะเห็นทยอยธนบัตรรุ่นใหม่ เก็บแล้วก็มีใหม่มา
มันก็เริ่มได้บ้างบางบางครั้งเราจะเห็นว่าเหรียญเราก็จะได้แล้ว ครับผมนะฮะอ้าวคุณม้า เรื่องนี้นะคะถ้าสมมุติเราจะพูดถึงกัญชาก็เป็นยาเสพติดเลยใช่ไหม
แล้วเป็นอันตรายมากสำหรับคนที่ใช้เสพ
คุณรู้ไหมว่าต่อไปนี้เขาจะนำมาใช้
ประโยชน์ทางการแพทย์ กล่าวภายหลังเนี่ยการประชุมคณะกรรมการ
อย่างนี้ค่ะในที่ประชุมเนี่ยเขาบอกไว้ว่านะคะเป็นร่างประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ที่จะ ปลดล็อกนะคะ
ให้สามารถนำกัญชามาวิจัยทางการแพทย์ในมนุษย์ได้ค่ะ
ซึ่งก็จากการที่สะพานนิติบัญญัติแห่งชาติ
รับหลักการอันนี้ไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้า
แล้วก็มีเวลาให้คณะกรรมาธิการพิจารณา เก้าสิบ วัน
จึงคาดว่ากฎหมายดังกล่าวจะประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาในช่วงตุลาคมนี้ค่ะ
แล้วก็จะมีผลบังคับใช้เนี่ยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั่นก็คือในเดือนเมษายน สองพัน

ว่าสำหรับการที่มีรายงานความคืบหน้าของแต่ละคณะเนี่ยนะก็มีการทำงานเนี่ยคณะทำงาน
เพื่อพิจารณาการนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยนะคะ
แพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์แผนไทยนะ
เขาบอกว่ารายงานว่าในส่วนของแผนปัจจุบัน
ก็พบว่าโรคที่ มีการศึกษาวิจัยชัดเจนแล้วว่า
กัญชาได้มีอยู่สามกลุ่ม
นั่นก็คือแก้คลื่นไส้อาเจียนในคนไข้ที่เป็นมะเร็ง
ได้รับการเคมีบำบัด

แล้วก็ปลอกประสาทอักเสบ
ส่วนโรคที่มีการศึกษาวิจัยนะแต่ยังไม่ชัดเจน
นั่นก็คือลมชักที่ดื้อยาอื่นนะคะ
การมีผลต่อเซลล์มะเร็งในคนที่ในคนในคนหรือไม่
แต่ว่าอย่างในพากินสันแน่นอนก็สามารถนะฮะ
แล้วก็จิตเวทอย่างอัลไซเมอร์ใช้ได้ด้วยเช่นกันนะฮะ
ดังนั้นมีการกล่าวย้ำอย่างนี้จากนายแพทย์สุรโชค
ซึ่งเป็นรองเลขาธิการออยเขาบอกมาอย่างนี้นะคะว่า
กัญชานี่ยังไม่สามารถที่จะใช้กับมนุษย์ได้นะ
ถือว่าผิดกฎหมายทำได้เพียงแค่ขออนุญาตปลูก

แต่ว่าจากการคาดคือในเดือนของพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีหน้า
จะนำกัญชามาใช้ในมนุษย์ได้

ไม่ใช่ซีซัวซีซัวอะไรก็มาทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ซึ่งคณะทำงานเขาวางระบบการควบคุมเอาไว้

คิดว่ากัญชาทางการแพทย์ต้องมีข้อบ่งชี้อะไรที่จะอนุญาต
ซึ่งก็ไม่มีแบบว่าข้อบ่งชี้ในการที่จะมีการอนุญาตให้ผลิตได้
คือในต่างประเทศเราต้องบอกอย่างนี้ว่า
เขาสามารถที่จะขายได้เปิดเป็นร้านขายกัญชากันเลยทีเดียวนะ
ซึ่งทุกคนก็เข้าไปซื้อแล้วก็ไปเสพกันเลยทีเดียว
เขาก็บอกว่ามันเปิดกว้างแหละ

แต่ว่ามีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง
มีน้องอยู่คนหนึ่งนะเป็นลูกของเพื่อน
เสร็จแล้วก็ซื้อมาประมาณสี่ห้าชิ้นก็เอากลับมาที่บ้านแล้วก็ทานกัน
แต่ก็มีน้องชายคนหนึ่งเขาก็ทาน

เขาแบบมันเหมือนกับแบบมันเหมือนหายใจไม่ออกแล้วเพ้อ

หายใจไม่ออกจนต้องส่งโรงพยาบาล

เขาก็ไปเช็คเลยนะต่างนานาผลปรากฏว่า
วันนี้เนี่ยไปเสพเหมือนมีการเสพกัญชามา

ฉันไม่เข้าใจว่าในร้านขายเบเกอรี่ร้านนั้นทำไมจึงมี
แต่ว่าน้องคนอื่นพี่น้องคนอื่นไม่เป็น
เพราะไม่เจอแต่เจออยู่อันเดียวคืออันนี้
แล้วทำไม สามารถที่ จะหลุดมาได้ หรือเขาอาจจะแพ้คนเดียว ก็ได้

เพราะคนอื่นไม่
คนอื่นเนี่ยก็ถ้าเสพไม่แพ้ก็จะเพลิน

ดังนั้นคนอื่นก็ไม่มีการเพลิน

ฉันว่าจะต้องมีการทำแต่ว่าหลุดมาหนึ่งอัน
ออกมาที่จะมาขายแบบนี้เธอเข้าใจคำนี้
นี่คืออันตรายที่สุดเลยนะจะบอกให้
ฉันเคยไปงานอันหนึ่งนะเป็นงานปาร์ตี้
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็มีฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่รู้

เกิดอาการแบบว่าหายใจไม่ออก

น่ากลัวมากอันนี้อันตรายมากนี่มันหลุดมาได้ยังไง

ไม่ต้องกลัวเพราะว่ากัญชาตอนนี้
เขาคิดถึงขนาดว่าเอาเป็นเอสเซนต์แล้ว

ถ้าสมมุติวันนี้มรังสิตที่เขาเตรียมกันไว้เนี่ยฮะ
ทางคณะแพทย์มรังสิตเนี่ยเขาเตรียมแบบว่าสกัดเลยนะ

เขาเริ่มเอาไปใช้กับผู้ป่วยที่เป็นพากินสันอะไรอย่างนี้

นะพอเสพไปก็เริ่ม อ้าวทุกวันนี้คนเราจะไปทำบุญกันทำไม

นรกจริงเดี๋ยวกลับมา

เดี๋ยวนี้มันทำกันอย่างนี้เลยเหรอ ช่างเถอะเพิ่งรู้เหรอ
อย่ามาพูดอย่างนั้นเธอเข้าใจคำนี้ไหมว่า

เวลาเราเนี่ยเคยไปซื้อยางรถยนต์เนี่ย
เธอจะเห็นว่ามีร้านยางรถยนต์เนี่ยทั้งแถบเลย

จิตใจประเสริฐอย่างเธอจิตใจตกใจฝากอันนี้ดีกว่า อะไร

ทุกวันนี้เราถวายของถวายระคังถวายอะไรกันเนี่ย

วันนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะ

ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพคำเขื่อนแก้ว

จะมีกลุ่มคนร้ายกลุ่มหนึ่ง

หน้าที่ของกลุ่มนี้คือลักละคัง
แล้วก็ของมาจากวัดบ้านกู่จานกู่จานนะครับ
แล้วก็วัดบ้านชาตะยานนท์
ที่ตำบลเหล่าไฮอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดเยอะโสธร
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย
จังหวัดอุบลราชธานีเป็นสถานที่ผลิตของ

ซึ่งคนร้ายเนี่ยน่าจะนำมาขายที่แหล่งผลิตอีกครั้งหนึ่ง
คือวนไปลักษณะทำเหมือนปล่อยนกแล้วก็นก
จากแนวทางการสืบสืบสวนคนร้ายเนี่ยร่วมกันก่อเหตุในครั้งนี้คือนายเอกชัยอายุ สามสิบสอง ปีเนี่ยนะฮะ ประมาณนั้น
ก็เอารถเนี่ยไปตะเวนตะเวนตะเวน เผอิญไปโป๊ะแตกก็เพราะว่าเอารถไปจอดอยู่ที่บริเวณทุ่งนา
ของบ้านโพศีใต้เนี่ยที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยตำรวจไปปุ๊บโอ้โหตกใจเลยคุณ
นี่คือสภาพเจอทั้งคล้องเจอทั้งระคังเจอทั้งอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ
จากการสอบภายในรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยพบอาวุธปืนด้วยนะคุณ
ออนี่คุณต้องตกใจถูกต้องอันนี้คิวถูกต้องอันนี้คิวเลิศคิวถูกต้อง

นเอออันนี้เขาเจอปืนเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยตกใจต่อนะ
ขอดื่มน้ำสิงก่อนได้ไหม พอผมให้ต้องดื่มน้ำสิงก่อน ได้เลย ขนาดจุดสามแปดมมอะตกใจไหม

นั้นวันเดียวนะระคังทองเหลืองจำนวนเก้าลูกนะ
ของทองเหลืองเนี่ยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอีกคิดดูร้อยห้าสิบเซนใหญ่ไหม
ใหญ่สิ เออก็ยังเจออยู่บนรถอะ ถูก จริงป่ะ โอ้โห ดังมากนะพวกนี้นะ
เขาเอามาทำไงเอามาหล่อใหม่เหรอ

ขายถ้าส่วนใหญ่เขาสลัก รู้ สลักชื่อลบได้ มันลบได้
คือสลักชื่อเขาก็ใช้เครื่องกลึงปื๊ดเจีย
เครื่องเจียอย่างนี้แล้วก็มาขายใหม่

ก็ดีแล้วนะฉันว่านะไม่งั้นเนี่ยล่ะ

จริงแล้ววัดต่างจังหวัดบางวัดนะไม่มีกลอง

โดยเฉพาะยาโสธรอะไรอย่างนี้เคยไปไม่มีจริง

นอกจากถวายระคังแล้วคุณยังถวายบัวด้วยผมเห็น

เอ้าอ่านข่าวเช็คร่างผู้เสียชีวิต
ตกใจสิเรื่องนี้น่าตกใจมากเลย

คุณไม่ทำไมไม่หาเลยติดคนละใจไปเลยล่ะ
ต้องแบบตื่นมาอ่านข่าว
แต่จริตติดคอเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็เป็นอะไรกันนะไม่รู้

เขาได้มีการเปิดตู้เย็นเช็คร่างผู้เสียชีวิตนะครับ

วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ได้มีเหตุเกิดรถชนกันนะครับ
บนถนนสายหนึ่งในเมืองคาเรตันวิวนะครับ

ทางตอนเหนือของประเทศอัฟริกาใต้นะครับ

รวมถึงเสียชีวิตเนี่ยหลายต่อหลายรายทีเดียวนะครับ
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือผู้หญิงคนนี้เลยนะครับ
ซึ่งทีมแพทย์ไปพบว่าเธอเองเสียชีวิตแล้ว

เก็บเอาไว้ในห้องเก็บศพแห่งหนึ่งในเมือง

ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ห้องเก็บศพเนี่ย

ปรากฏว่าพอไปถึงช่องเก็บศพของผู้หญิงคนนี้เนี่ย

ก็ตกใจไงเขาฟื้นไงเธอ

ขวัญอ่อนกันทั้งสองคนเลยนะ ก็นั่นไง
หลังจากที่ถูกพบว่าผู้หญิงคนนี้ยังมีชีวิตอยู่
ผู้หญิงคนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

และขณะนี้เธอเองก็นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้น
ข่าวดังกล่าวนะฮะสร้างความดีใจกับครอบครัวของเธอเป็นอย่างมากนะครับ

ซึ่งพวกเขาเองก็เรียกว่าไม่พอใจกับการทำงานของทางเจ้าหน้าที่
ที่ไปตรวจตั้งแต่แรกแล้วก็ไปบอกผู้หญิงคนนี้ตาย
แล้วก็นำไปเข้าช่องเข้าช่องฟรีสอย่างนี้

ทำไมถึงไม่ตรวจเช็ดร่างกายตั้งแต่แรก
ก่อนที่จะนำร่างของเธอไปสู่ห้องเก็บศพ

ก็นี่ไงนะครับปรากฏว่าทางบริษัท
ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการพยาบาลรถพยาบาลฉุกเฉิน
เขาก็บอกนะฮะบอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
จากอุบัติเหตุเนี่ยหลายต่อหลายคนนะครับ

ผู้หญิงรายนี้เนี่ยก็ถูกพบว่าไม่มีสัญญาณชีพจริง
ก็เลยถูกประกาศว่าตายแล้ว

ไม่ได้เป็นเพราะพวกเขานั้นปล่อยประละเลยแต่อย่างใด
แต่ยังไงก็ตามแต่นะฮะขณะนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเอง
ก็ได้มีการเร่งสืบสวนเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนแล้วนะครับ

เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะคุณมดดำ
ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนมกราที่ผ่านมา
นักโทษรายหนึ่งนะครับในเรือนจำสเปนก็ถูกประกาศอย่างเงี้ยนะครับว่า

แต่พอไปดูร่างเนี่ยปรากฏว่ายังไม่ตายยังไม่ตาย

นี่นะฮะเจ้าหน้าที่ตกใจ ยังไม่ตาย

อย่างที่ทางบริษัทรถพยาบาลฉุกเฉิน
เขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยถูกฝึกมาอย่างดี
เพราะฉะนั้นการเช็คสัญญาณชีพเขายืนยันว่า

แต่ส่วนใหญ่ที่ได้ยินมาเนี่ยเหมือนเขาจะฟื้นมาอีกไม่นานนะ

บางคนก็ไปนานอยู่เธอ

เออเหมือนกับคนคนหนึ่ง
มีคนนึงนะมีคนนึงเนี่ย
ตายไปแล้วเนี่ยฟื้นขึ้นมาอีกทีเป็นอีกคนนึง

เอ้าคุณไม่เคยดูเหรอบุพเพสันนิวาสอะ

ตายไปแล้วนะแล้วมาเข้าอีกร่างหนึ่งแล้วฟื้นขึ้นมา

ใช่ป่ะเอาแอง จี้ใช่ไหม ผมพูดถูกใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ จ้า

บางทีอะหนุ่มอายุก็ปูนนี้แล้วแยกออกบ้างในชีวิตจริงในละคร
อย่าอยู่ในกับละครมันเยอะนัก เหรอ

ฟันเขามาถึงกุ๊กกิ๊กดารากันเลยนะคะ
อะไรนะ กุ๊กกิ๊กดารา กุ๊กกิ๊กดาราใครๆ ดารา

โดยการที่ไปบริจาคเครื่องปั๊มหัวใจ คือโรงพยาบาลเนี่ยเขาต้องการเครื่องมือในลักษณะแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไปนำไปบริจาคก็เลยเอาแฟนสาวไปด้วย
คือจุ๋ยเนี่ยนะคะจุ๋ยของเราวรัฐยานี่แหละค่ะ
ก็ตอนนี้อายุสามสิบสองแล้วนะดีเจพุทธของเราเนี่ย
ของเรานะฮะก็มา เองอะไม่ไม่เห็นเยอะเลย เยอะเหรอสามสิบสอง พุทธสามสิบสองแล้ว
เยอะแล้วเหรอ สำหรับพระเอกก็ถือว่าเยอะ
ไม่เยอะหรอก จริง อะณเดชน์เท่าไหร่ หมากเท่าไหร่ยี่สิบสาม ทำไมเยอะแล้วเหรอ
ชอมคอนเนอรี่เนี่ยเจ็ดสิบเรียกเป็นพระเอก
โดยเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยนะคะ นี่นี่ยายผมตายเจ็ดวันฟื้นนะครับ
มีจริงครับ สมัยนั้นไม่มีข่าวแบบนี้ แล้วก็ฟื้นได้ไงอะ
ก็คนเราเวลากลับมามันก็กลับได้ ไม่ใช่แล้วมันคือมันหยุดหายใจไปแล้ว
ออกซิเจนก็ไม่มีแล้ว เหมือนคนขายขายข้าวกะเพราที่ตอนนี้
ขายจานใหญ่ที่แชร์กันในโลกออนไลน์เห็นไหม คนนั้นอยู่ดีๆอะ ทำไม
ก็คือเมื่อก่อนเป็นพนักงานแกมมี่เสร็จแล้วปุ๊บก็ตายไป
กะเพราติดคอเหรอ ไม่ใช่ตายไปครึ่งชั่วโมงรถชนหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ฟื้นขึ้นมาก็หลังจากนั้นก็เลยคิดว่าจะทำยังไงก็ได้
แบบว่าให้คนจะต้องทำบุญทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้
เขาก็เลยทำกะเพราเธอจานกะเพราห้าสิบบาทจานจานขนาดนี้กินได้หกคน
เอาเหรอแล้วพุทธเขาทำไงต่อ

คนที่ทำให้รายการป่วนคือเธอสารแหน่อยากรู้เรื่องนี้ทีอยากรู้เรื่องนั้นที
รายการของเรามันเป็นแบบนี้แหละเออก็ของแท้มันต้องอย่างนี้
ถ้าอยากจะดูสนเจิ้นก็ไม่ใช่แบบนี้
ที่เขาไป บริจาคเนี่ยนะคะนั่นก็คือว่าเขาไปสอบถามทางโรงพยาบาล
แล้วว่าขาดแคลนอะไรกันบ้างนะดังนั้นก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่โรงพยาบาลอยากจะได้นั่นก็คือ
เราสองคนก็เลยไปเสียสละในการที่จะแบบว่าไปทำบุญ
แล้วก็เอาเครื่องปั๊มหัวใจไปให้กับโรงพยาบาลนี้แค่นั้นเอง
แล้วก็แน่นอนนะคะว่าสองคนเขาไปร่วมกันทำงาน
ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าในปีนี้เดี๋ยวเขาก็จะแต่งงานกันแล้ว

เป็นคู่แรกแห่งของปีใช่ไหมที่จะแต่งงาน อะไร

เจนนี่ก่อน เจนนี่ก่อน เจนนี่ก่อนแล้ว พุทธพุทธเสร็จแล้วก็เป็นกันไง

คนที่กลัวการตายเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อตายแล้วจะไปไหน แล้วพี่รู้
ไม่รู้ไงถึงได้ทุกคนถึงได้กลัวเข้าใจตอนนี้ไหม
แต่ถ้าสมมุติเรารู้เนี่ยอย่างสมมุติเราไปเที่ยวเนี่ย
ญี่ปุ่นแล้วเรารู้ว่าต้องไปถึงไหนไปทำอะไรอย่างนี้

บอกผมไม่กลัวเลยว่าตายแล้วจะไปไหนไม่อยากรู้เลย
แต่กลัวว่าตายไปแล้วไม่ได้อยู่กับลูกกับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยไม่อยาก

โอ้ย

เหรอเออยังไงมันก็ต้องตายจากกัน
ต่อให้หล่อนรักลูกขนาดไหนลูกก็ตายจากหล่อนไปด้วยเหมือนกันแหละ

ก็ใช่อะสิเกิดแก่เจ็บตายเออตั้งอยู่ดับไป
บ้าเหรอจะเอาเรื่องนี้มา

เอางี้มาเดี๋ยวฉันพาพวกเธอขึ้นไปบนเครื่องบิน

ก็ดูแล้วสังคมรังเกียจเนอะถ้าอย่างนั้นก็
หน่อยก็ดีตอนตายก็ประหยัดดีเหมือนกันเธอ

ไม่แต่ว่าแต่ว่าฉันเป็นห่วงตัวฉันเอง

ไม่ฉันกลัวว่าแบบว่าฉันตายช้าสุด

คุณไม่ต้องกลัวอย่ามโนเพราะคุณเจ้า

เจ้าภาพกระถิ่นคุณก็เยอะอยู่ไม่ได้น้อย
เจ้าภาพกระถิ่นคุณไม่ได้น้อยกว่าพวกเรา

คุณออมสุชาตุ๊กกี้ดาราต่อ
คุณออมสุชากับหนุ่มหล่อไฮโซเนี่ย

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตามองว่าเฮ้ย

ทั้งคู่เนี่ยนะฮะก็ควงคู่กันไปเข้าวัดทำบุญกันตั้งแต่แรกที่คบกันเลย
ล่าสุดเนี่ยออมออมออมออมลงรูปในไอจีเนี่ย
จะตกเลยเพราะว่าเปิดตัวชัดเจนกว่าทุกครั้งเลย

ดูลงตัวแล้วก็ออมแคปชั่นสั้นเป็นรูปหัวใจนี่ไงคุณ
แล้วก็ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวว่าทั้งคู่เนี่ยหน้าคล้ายกันมาก
ใช่ไปเจอเขาก็น่าไร้กันมากเลยอะ

โดยเฉพาะชาวเน็ตที่ไปเข้าไปคอมเมนต์ถึงความหวานของคู่นี้
ยังมีเบลล่าลานีแต้วปันขนมจีน
นะแซวถึงความหวานของคู่นี้เขากันด้วยเต็มเลยไหมล่ะแต่ทุกคนบอกว่าหน้า
แล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ไม่ต้องพูดแล้วเห็นไหมฉันกลายเป็นพูดแล้วจึงรำคาญ
มันมันจะไม่อ่านข่าวของมันเองไง
เปียโชว์คือฮะ เป้ย โอ้

เปียโชว์อะเป้ยปานวาดเป้ยสาวลูกสาว

เดี๋ยวนี้ดารามีรูปหมดจะง่ายก็ง่ายกันเน
เป้ยปานวาดมีอีกคนนึงแล้วเป็นลูกสาว
รู้ได้เป็นผู้หญิง เออฮะไม่เขาต้อง ตรวจแต่ แรก เออ คือคือ คือตรวจเขา เขาสามารถเอ่อตรวจ ได้ ได้นี่อ้าปากแล้วอ้าปากเห็นไหมเออนั่นจมูกนั่นปากเห็นไหมล่ะ ดูไม่รู้เราเขา ตรวจลงไปด้วย อืมก็ต้องมองไปที่เพศ อ๋อเหรอ นี่ดูเฉพาะส่วนได้เหรอคะ ได้สินะบอกนางฟ้าตัวน้อยๆของแม่นะฮะก็ครอบครัวเขาเนี่ย
พร้อมชมว่าสาวน้อยจมูกโด่งมากมีแววสวยตั้งแต่ภาพอัลเตอร์ซาวน์ในตอน
ข่าวคนก็ไปเมาส์เปิ้ลเนาะ ว่าจะเลิกกับผัวเลิกกับผัวนี่ไงเลิกไปเลิกมามีใหม่อีกแล้วนี่ คนชอบไปเมาส์ว่าตอนนั้นบอกผัวนางไม่ ว่า หัวจัดไงมีลูกอีกคนนึงแล้ว

ลูกคนที่สองให้เป็นเพื่อนกับดีแลนด์นะฮะก็คือคืออย่างนี้นักข่าว
ไปเจอนะก็เลยไปพูดคุยกันก็ไปถามบอกว่าตอนนี้เนี่ยเห็นช่วยกัน
เลี้ยงลูกนะฮะสุขสรรค์มากเลยใช่ไหมลิเดียแกก็ตอบมาบอกว่าใช่ค่ะเดือนนี้ก็จะครบสองขวบ
แล้วนะฮะโอ้โหพอเขาบอกเด็กสองขวบจะงอแง
จะสนมากก็ใช่เลยเริ่มแล้วเริ่มมีคำว่า no แล้วนะคะสายหัวตลอดเลยนะเริ่มพูดแล้วตอนแรกเนี่ย
จะเริ่มพูดเป็นคำก่อนตอนนี้มาเป็นประโยคสั้น

พวกเพลงเด็กนะครับก็คือเหมือนกับคุณแม่เลยนะคุณแม่ร้องเพลงเพราะนะฮะ ทีนี้ พ่อก็เป็นนักร้อง
เนี่ยก็เลยมาถามกันต่อว่ามีความสุขขนาดนี้แพลนที่จะ
มีลูกคนที่สองไหมแมททิวก็บอกว่าก็ตั้งใจว่าอยากจะให้
เขามีพี่น้องนั่นแหละนะไม่อยากให้เขาเป็นลูกคนเดียวเพราะผมเนี่ยโตมาเป็นลูกคนเดียวก็เหงาเลยอยากเขามี
พี่สักมีน้องสักคนนึงมีเพื่อนเนี่ยเนอะก็อยากให้มีลิเดียก็หัว
เลาะบอกว่าก็คงมีให้น้องดีแล้วแหละค่ะแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่
ก็คงไม่นานกว่านี้มากว่าอย่างนั้นนะฮะลิเดียพร้อมไหม แมทธิวตอบสวนทันทีพร้อม นะฮะ นั่นไง ทำไมไปตอบแทนเขาล่ะ
เดียก็สวนกับพี่แมทน่ะอ่าแล้วก็หัวเราะนะ จริง ๆ ก็ได้แหละค่ะ ก็คิดว่าถ้าจะมีน้องอีกคนนึงก็เป็นอายุที่กำลังเหมาะ เพราะตอนนี้เนี่ยดีแลนก็สองขวบ
พอดีถ้ามีน้อยคนก็ประมาณสามขวบห่างกันสามปีเดี๋ยวว่ามันโอเคนะ โดมจะแต่งงานแล้วเหรอ ใช่ก็แต่ว่าปีหน้ากลางปีหน้าก็คือปีนี้เนี่ยมีคู่ที่เราพูด
ไปแล้วใช่ไหมว่าจะแต่งนี่โดม มีใครบ้างอะไรพูดสิมีใครบ้าง กันกันตถาวรพุทธโดม โดโดโดมปีหน้า

ปีนี้ แค่นั้น ปีนี้เจนนี่ มีอีกมี

ออนภามั้ง ทำไม ว้า

เอาละเอาละเดี๋ยวนางก็ขึ้นอีกอย่าไปยั่วนาง
แปะ

โปรดติดตามตอนต่อไป